คราวนี้เป็นเรื่องของการทานขนมเทียนนะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้วันศาสตร์จีนวันที่คนไทยเชื้อสายจีนจะไหว้บรรพบุรุษกัน
ตามความเชื่อที่ว่าประตูผีประตูนรกเปิดในวันนี้
ก็จะมีขนมเทียนขนมเข่งอะไรแบบนี้
เป็ดไก่อะไรพวกนี้นะครับเหมือนตรุษจีนนั่นแหละ

แต่ว่าทีนี้เนี่ยที่ปากซอยอ่อนนุษย์ยี่สิบเก้าครับท่านผู้ชมครับ
มีเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ
ตอนที่ไปถึงเจ้าหน้าที่ต้องช่วยปั๊มหัวใจ
เพราะว่าเขามีอาการหายใจไม่ออกแล้วตรวจสอบพบว่ามีขนมขนมเทียนติดอยู่ที่ลำคอนะครับ
เจ้าหน้าที่ต้องช่วยกันดึงเอาเศษขนมเทียนออกมานะครับแล้วปั๊มหัวใจอยู่สี่สิบห้านาที

ขนมเทียนที่ทิ้งอยู่ที่แถวริมถนนเนี่ย นะ ค่ะ

นาทีปั๊มหัวใจแต่ว่าไม่เป็นผลนะครับเสียชีวิตในเวลาต่อมา
ที่จุดเกิดเหตุวันนี้คุณวิรยุทธ์ปราณีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงไปตรวจสอบหน่อยนะครับ
พบว่าเป็นบริเวณหน้าร้านขายน้ำมะพร้าวอยู่ริมฟุตบาทนะครับ
อยู่ระหว่างซอยอ่อนนุษย์๒๗ถึงซอยอ่อนนุษย์๒๙
นี่ฮะวันนี้เราไปนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืน
ไปคุยกับผู้ที่เห็นเหตุการณ์ชื่อว่าเจ๊คิม
คิมบอกว่าเมื่อคืนนี้ผู้ตายมากับญาติสองคน
ก็เดินทางมาแถวนี้มาซื้อเป็ดที่ร้านขายเป็ดตุ๋น
แล้วข้างร้านเป็ดตุ๋นเขามีขนมเทียนขาย
ก็ซื้อไปด้วยคงจะเอาเป็ดเอาขนมเทียนไปไหว้เจ้า
เช้าวันนี้วันศาสตร์จีน ปรากฏว่าระหว่างทางผู้ตาย
ซึ่งอายุห้าสิบสองปีนะครับเป็นผู้ชายนะฮะ
ชื่อว่านายโพยาวบางนาชาตินะครับ ก็คงจะ เดินกินขนมเทียนที่ซื้อมาด้วย
แล้วระหว่างที่จะเดินมาที่รถมาถึงที่หน้าร้านของเจ๊คิมพอดีเลย
ตอนกำลังจะเปิดประตูรถอยู่ผู้ตายก็ล้มฟุบลงไปกับพื้นถนน
คนแถวนั้นก็รีบเข้าไปดูกันเจ๊คิมก็ไปดูนะ
พบว่าตอนนั้นก็มีอาการลักษณะเหมือนกับหายใจไม่ออก
แต่ว่าชีพจรยังเต้นอยู่ รีบโทรแจ้งหนึ่งเก้า
แล้วทีมกู้ภัยกู้ชีพก็มาถึงฮะแต่ว่าช่วยปั๊มหัวใจแล้วก็ไม่ทันครับ
หมายว่าคนที่เขาเสียชีวิตเขาคงแบบว่าซื้อขนมเทีย
คือเราเห็นเขาอะเหมือนว่าเขาเดินมาตรงนี้ใช่ไหมแล้วเขาก็เปิดประตู

แต่นี่พอเราเห็นเราก็ตะโกนบอกว่าเฮ้ยล่วงไปได้ยังไงอย่างเงี้ย
แล้วลูกค้าเขาเห็นลูกค้าเขาอยู่ด้านนอกเขาก็เลยวิ่งมา
วิ่งมาเสร็จปุ๊บเขาก็บอกว่ามาพยุงคอขึ้นอะแล้วเขาก็จับตรงเนี้ย
แต่คือเขานิ่งไปแล้วนะเขาจับตรงนี้แล้วเขาบอกว่า
ยังหายใจอยู่ยังหายใจอยู่ชีพจรยังเต้นอยู่
พอเราโทรเรียกทางทางหน่วยกู้ภัยเขาก็มาช่วยเสร็จปุ๊บ
แล้วเขาก็มาพยายามแบบเขาเรียกอะไรอะปั๊มหัวใจปั๊มหัวใจเอ่อ
หัวใจแล้วก็ผลสุดท้ายมันมีขนมเทียนอยู่ที่คอเขา

ทีนี้แถวนั้นมีร้านขายก๋วยเตี๋ยวเป็ดตุ๋นนะฮะมีเป็ดอะไรขายเนี่ย
ค่ะคือตอนแรกบอกว่าเหมือนกับผู้ตายซื้อก๋วยเตี๋ยวร้านข้าง
ร้านที่ขายขนมเทียนอะไรแบบเนี้ยแต่จริงเขาบอกว่าเขาไม่ได้ขายก๋วยเตี๋ยว
แล้วก็บางคนก็ไปบอกว่าเสียชีวิตเพราะว่าเส้นก๋วยเตี๋ยวติดคอ
ทางเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดตุ๋นก็เลยฝากบอกหน่อยนะครับอ่า
ลูกค้าได้มาซื้อเป็ดตุ๋นกับที่ร้านจริงจะเอาไปไหว้เจ้าวันศาสตร์จีน
แล้วก็ซื้อขนมเทียนจากร้านข้างแต่มีบางข่าวไปเสนอว่าผู้ตายเสียชีวิต
เพราะว่ามากินก๋วยเตี๋ยวเป็ดที่ร้านแล้วเส้นก๋วยเตี๋ยวติดคอไม่จริงนะฮะ
ทางเจ๊เจ้าของร้านบอกว่าเมื่อวานทางร้านเนี่ยขายแต่เป็ดอย่างเดียวเลยนะ
เนื่องจากช่วงไหว้เจ้าก๋วยเตี๋ยวเนี่ยไม่ได้ขาย

เพราะฉะนั้นผู้ตายไม่ได้มากินก๋วยเตี๋ยว
เพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าก๋วยเตี๋ยวติดคอแล้วตาย
กินก๋วยเตี๋ยวเราเลยไม่ได้ขายเลยไม่ได้ขายเมื่อวานไม่ได้ขายขายแต่เป็ดไหว้ แต่คือปกติร้านเราขายก๋วยเตี๋ยว เป็ดแต่แต่เมื่อวานเนี้ยเราขายแค่เป็ดอย่างเดียว ขาย ก๋วยเตี๋ยวแต่เขาไม่ได้มากินก๋วยเตี๋ยวตาย เออขายเป็ดอย่างเดียวเป็นขนมเทียนเขากินขนมเทียนเรา ไม่ เกี่ยวเราไม่ได้ ขายขนม เทียน เออ ไม่ได้ กินเป็ดเป็ดยังไม่ ได้กินไม่ได้ขายก๋วยเตี๋ยวว่านี่นี่ข่าวนี่ว่ากินก๋วยเตี๋ยวเราเขา กินขนมเทียน เออ เขาไม่ ได้กินเป็ดเมื่อวานเขา ไม่ได้ขาย ก๋วยเตี๋ยว
แล้วก็ผักยั่วเยี้ยแล้วผักเต็มเส้นก๋วยเตี๋ยวเหนียวติดคออะไรเมื่อกี้เนี่ยยายฟังอะ
คือตอนแรกข่าวมันก็คลาดเคลื่อนบอกว่าผู้ตายเนี่ยไปกินก๋วยเตี๋ยว
ร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ใกล้ใกล้กับร้านที่ขายขนมเทียนแล้วก็กินก๋วยเตี๋ยวด้วยก็เลยไม่รู้ว่าอะไรติดคอกันแน่
สุดท้ายกินขนมเทียนอย่างเดียวนะคะแล้วก็ขนมเทียนนี่แหละที่ติดคอค่ะ
ส่วนภรรยาของผู้ตายก็มาที่เกิดเหตุนะคะ
เขาก็บอกว่าจริงแล้วเนี่ยผู้ตายมีโรคประจำตัวด้วยก็คือมีโรคเบาหวานและโรคความดัน
กู้ภัยก็นำร่างของผู้เสียชีวิตส่งสู่นิติเวชโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์เพื่อพิสูจน์หาสาเหตุการเสียชีวิตเพิ่มเติมค่ะ
ยังมีอีกค่ะที่จังหวัดนครนายกค่ะตำรวจสภ.เมืองนครนายกบอกว่ามีคนกินขนมเทียนแล้วติดคอตายเหมือนกัน

ใช่ คือบ้านหลังนี้เลขที่หกสิบทับหนึ่งหมู่สิบเอ็ดอำเภอเมืองนครนายกนะคะ
ผู้เสียชีวิตคือนายสมเกียจม่วงเขาแดงอายุเจ็ดสิบสามปีเป็นเจ้าของบ้านคือนั่งเก้าอี้หลังพิงกับกำแพงบ้านอยู่อะค่ะ
ในมือมีขนมเทียนอยู่ และที่พื้นก็มีเศษขนมเทียนตกอยู่ แล้วก็มีเปลือกขนมตกอยู่ด้วยที่ถังขยะอะไรแบบนี้ค่ะ ครับ อืม
ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายและเสียชีวิตมาแล้วประมาณสองชั่วโมงด้วย
ก็เลยคาดว่าอาจจะเป็นลักษณะของการกินขนมเทียนเข้าไปเหมือนกันเพราะว่าขนมยังอยู่ในมืออยู่เลยอะค่ะ
มีขนมเข่งด้วยนะเนี่ยที่เกิดเหตุเนี่ยนะครับ
ลูกสาวผู้ตายบอกว่าเมื่อช่วงกลางวันนะครับพ่อก็เวลาช่วงกลางวันเนี่ยพ่อจะอยู่บ้านกับแม่
แม่เนี่ยป่วยเป็นอมภาษณ์อยู่กันสองคนเมื่อช่วงเช้าวันนี้ครับหลานชายเอาขนมเทียนกับขนมเข่งมาให้ตากิน
พอกลับมาจากทำงานก็พบว่าพ่อก็นั่งเสียชีวิตอยู่บนเก้าอี้แล้วส่วนแม่เนี่ยนั่งอยู่ในบ้านแม่เป็นอัมพาต

แม่ก็ยังไม่รู้นะว่าพ่อเสียชีวิตแล้วนะเพราะว่าพ่อนั่งอยู่ที่เก้าอี้หน้าบ้านนะครับ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าผู้ตายอาจจะกินขนมเทียนด้วยความรีบร้อนแล้วขนมก็หลุดติดเข้าไปที่หลอดลมหายใจไม่ออกนะฮะแล้วก็ช่วยเหลือตัวเองอะไรไม่ได้ตอนนั้นนะครับก็เลยเสียชีวิต
หรือไม่ก็อาจจะเป็นเรื่องของโรคประจำตัวกำเริบก็ได้

ก็ทางญาติไม่ได้ติดใจสาเหตุการตายนะครับตอนนี้ก็นำศพไปบำเพ็ญกุศลกันต่อไปนะฮะ